คุณผู้ชมคะมีโอ้โหเหตุการณ์ด่ากันไฟแลบบนท้องถนนนะคะ
รถสองคันคันหนึ่งเป็นกระบะบรรทุกหนัก
อีกคันนึงก็เป็นกระบะสีดำคือมาจอดแบบขับเทียบประกบกันเลยนะ
เปิดกระจกแล้วตะโกนด่ากันเลย
เหตุการณ์นี้ค่ะคนที่เป็นคนขับรถบรรทุกหนัก

แต่กลายเป็นว่าพอโพสต์เสร็จชาวเน็ตด่าคนโพสต์
คนโพสต์ต้องลบคลิปแต่ไปดูเหตุการณ์กันก่อนนะคะ

พี่ ไม่มันมันดูทางไงมึงดูทางไงจอดดิ
โอ้โหนี่ไงคะประกบกันเปิดกระจกแล้วก็ตะโกนด่ากัน
เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะคะคือเมื่อวานนี้ค่ะ
ถนนสายกำแพงเพชรนครสวรรค์ครับฝ่ายสองสามีภรรยาที่อยู่ในรถกระบะบรรทุกหนัก
เป็นฝ่ายเอาคลิปนี้มาโพสต์นะคะครับและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทีมข่าวฟังว่า
ยังไงฮะ เขาอะขับรถกระบะบรรทุกหน่อไม้ปี๊บหนักสี่ตัน อ่า
ขับมาในเลนขวา เพราะเพิ่งขับแซงรถบรรทุกมาได้แป๊บนึง ขับเลนขวา อืม
เลนขวาแป๊บนึงครับแต่กลับถูกชายหญิงที่อยู่ในรถกระบะสีดำ
ตะโกนให้ของลับก่อนอืมเพราะรถกระบะสีดำไม่พอใจ
ที่แซงขวาไม่ได้ครับเพราะว่ารถของเขาอยู่ที่เลนขวาไง
แต่วิ่งช้า ใช่เพราะว่าบรรทุกหนัก เขาก็เลยบอกว่าเขาโกรธนะ
ขับตามรถกระบะสีดำไปเพื่อจะถามว่ามาให้ของลับเขาทำไมอ่า
เขาเนี่ยรถบรรทุกหนักมันเปลี่ยนเข้าเลนซ้ายทันทีไม่ได้
ก็เลยจำเป็นต้องแช่ขวา แต่ก็ถูกด่าสวนมา
เขาบอกว่าโดนด่าว่าโง่บ้างอะไรบ้างสิงสาราสัตว์ต่างมาหมด
ก็เลยต้องตอบโต้ไปอย่างที่เห็นในคลิปอืมส่วนในคลิปเนี่ย
ที่มีเสียงผู้หญิงบอกว่าพ่ออย่าใช้มีดนะอย่าใช้มีดนะ
อ่าที่เมียบอกอะ อ่าเขาบอกว่ามีดอะเป็นมีดเอาไว้เปิดปิ๊บหน่อไม้
ครับเมียตะโกนเตือนเพราะรู้ว่าเป็นคนใจร้อน
แต่ไม่ได้เอามีดอะไรออกมานะเมียแค่เตือนว่าอย่าเอามีดออกมา
อย่าเอามีดออกมา แต่ที่เขาโตเถียงกับอีกคันหนึ่ง
ลักษณะเหมือนกับอีกคันนู้นเขาก็บอกว่าเอาคุณรถหนักคุณก็ต้องวิ่งซ้าย
แต่ ว่าคนนี้ เขาบอกว่า คุณก็ดูทางสิเหมือนกับประมาณว่า ใช่ ไง
เขาไม่ยอมวิ่งซ้ายหรือยังไงหรือยังไง ก็คือมีคนที่เขาเห็นคลิปนี้อะค่ะ
คุณผู้ชมเขาก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะมาก
ส่วนใหญ่ตำหนิสามีภรรยาคนที่ขับรถกระบะบรรทุกหนัก
แล้วคนที่โพสต์คลิปนี่แหละเขาบอกว่าไปไปมามาเนี่ย
รถบรรทุกหนักเนี่ยอาจจะขับแช่เลนขวาแล้วขับอย่างช้า
ไม่ยอมเปลี่ยนเลนหรือเปล่าขับแช่เลนขวายาวยาวเนี่ยไม่ได้นะคะ

ประมาณว่าเลนซ้ายตรงนี้เนี่ยมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ก็เลยไม่ยอมขับซ้ายแช่ขวายาวไปเรื่อยหรือเปล่า

มันผิดกฎจราจรมันผิดกฎหมายแล้วมันก็ไม่ได้ด้วย
คนก็เลยกระแสตีกลับไงสุดท้ายเขาลบคลิปนี้ไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกก็ก็ต้องอย่ามาด่ากันกลางถนนอะไรขนาดนี้ฮะมัน

เมื่อกี้เห็นตำรวจยืนอยู่ที่แยกพอดียังด่ากันอยู่เลยอะ
คือพี่ตำรวจอาจจะงงงเกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นใช่ค่ะ